เรื่องของสุนัขดุนะฮะนั่นก็คือสุนัขพันธ์พิษบูนะครับ
ก็ไปกัดวัวแม่พันธุ์ของชาวบ้าน

วัวแม่พันธุ์ตัวนี้ตายจมกองเขี้ยวเลยนะครับ

ส่วนลูกวัวอายุสองขวบ
เดินป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้แม่วัว
แล้วก็โดนรุมกัดเหมือนกันคุณ
วัวนะใบหน้านะคุณมีแต่รูเขี้ยว

แล้วก็ยืนอยู่ในอาการที่แบบโอ้โห
เสื่องซึมแล้วเพราะได้รับบาดเจ็บนะครับ

ส่วนแม่วัวที่ตายไปอยู่ข้างล่างเนี่ยนะฮะ
ก็โอ้โหจมกองเลือดแล้วครับ
ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณทุ่งนาของนายทงชัย
ภัยเลาะอดีตสมาชิกอบตท่าตูม
ในตำบลท่าตูมนะครับอำเภอศรีมหาโพธิ

เจ้าของวัวท่านนี้ถึงกับน้ำตาคลอ
เมื่อมาเห็นวัวแม่พันธุ์นอนตายจมกองเลือด

มีรอยเขี้ยวของสุนัขกัดหลายจุดเลยนะครับ
ใกล้กันมีลูกวัวสีน้ำตาลวัยสองขวบ

ซึ่งมันก็ถูกสุนัขกัดบาดเจ็บสาหัสเหมือนกัน

คุณโดยเฉพาะใกล้จมูกใกล้ปาก
คุณโอ้โหเป็นรูสี่ห้ารูเลยนะฮะ
แล้วก็ที่จมูกมาเนี่ยโอ้โหเลือดไหลทะลักเลยนะครับ
หูซ้ายเกือบขาดนะครับ

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็สอบถามนายทงชัยเจ้าของวัวก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเมื่อประมาณตีสองของเมื่อวานนี้เจ็ดกรกฎาคม
ตัวเขาเองได้ยินเสียงสุนัขเห่า
เห็นสุนัข สามถึงสี่ ตัววิ่งออกไปจากบริเวณนี้

พอกวาดตามองไปรอบก็เห็นแม่วัวนอนอยู่กับพื้น
แล้วก็เขาก็ดูไปปรากฏว่าแม่วัวนอนตายจมกองเลือดอย่างน่าอนาถนะครับ
พอถึงรุ่งเช้าเขาก็เห็นนะฮะว่าหมาทั้งสี่ตัวสุนัขทั้งสี่ตัวเนี่ย
มันนอนอยู่หน้าร้านค้าที่ปากทาง
โดยทั้งสี่ตัวนั้นเป็นพันธุ์พิษบูสามตัว
แล้วก็เป็นพันธุ์ไซบีเรียอีกหนึ่งตัวนะครับ
ส่วนเจ้าของหมาคือคุณทงชัย
ซึ่งเป็นอดีตสมาชิกอบตท่าตูมแล้วก็เป็นเจ้าของวัวเนี่ย
เขาก็รู้นะว่าเจ้าของหมาเป็นใคร
เขาบอกเจ้าของหมาก็คือนายสมพงศ์สุกเกษม
ซึ่งมีบ้านอยู่ห่างจากจุดที่เขาเลี้ยงวัวไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
เจ้าของวัวยังเล่าให้ฟังอีกนะครับว่าครั้งนี้มันไม่ได้เป็นครั้งแรก
สุนัขมากัดวัวแต่เป็นครั้งที่ห้าแล้ว
ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้แจ้งความไว้ทุกครั้ง

ศาลซึ่งศาลได้ตัดสินให้เจ้าของสุนัขเสียค่าปรับไปแล้ว
แต่ในเรื่องของการฟ้องค่าเสียหายยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของสารแพ่ง
แต่ก็อยากให้เจ้าของสุนัขเขาระมัดระวังแล้วก็ดูแลสุนัขของตัวเองให้ดี
เพราะมีสุนัขพันธุตั้งหลายตัว
ใช่แต่ว่ารอบนี้อย่างที่บอกค่ะว่าคือโดนจนตาย
ใช่นะครับล่าสุดมารุมกัดแม่วัวจนตาย
ตัวคุณทงชัยเจ้าของวัวเขาบอกว่าอยากให้หน่วยงาน
เข้ามาบังคับใช้กฎหมายกับหมาพันธุอย่างจริงจังนะครับ
เพราะไม่ใช่แต่วัวของเขาเท่านั้น
ยังมีสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านอีกหลายคนที่ถูกสุนัขฝูงนี้กัด
แต่เจ้าของเนี่ยเจ้าของของสัตว์เลี้ยงเหล่านั้นไม่แจ้งความเท่านั้นเองนะครับ
ส่วนคุณทงชัยแล้วก็ชาวบ้านเขากลัวอะไรรู้ไหมคุณ
กลัวว่าครั้งนี้แม่วัวตายเขาบอกเขาไม่เสียดายนะ

แต่เขากลัวว่าเหตุการณ์ครั้งต่อไปมันจะไม่ได้เกิดกับวัว
มันเกิดไปเกิดเด็กกับคนแก่กับคนในชุมชนอย่างนี้จะทำยังไง
มันเกิดกับคนจะทำยังไงนะครับ

นายสมพงศ์สุกเกษมเจ้าของฝูงสุนัขพันธุนี้
ก็ได้ส่งตัวแทนไปพูดคุยเจรจากับนายทงชัยที่โรงพัก
โดยเจ้าของสุนัขบอกว่ายินยอมชดใช้เงินค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
แสนบาทโดยจะแบ่งชำระเป็นสองงวด
ก็งวดแรกจะจ่ายให้เลยนะฮะในวันพุธนี้ ห้าหมื่น บาท
ส่วนที่เหลือจะขอจ่ายให้ประมาณปลายเดือนนะครับ
ซึ่งหลังจากตกลงกันได้เจ้าของสุนัขได้ให้คนงานเนี่ย
มันนำวัวแม่พันธุ์ที่ตายแล้วก็ลูกวัวที่บาดเจ็บ ไปดำเนินการต่อ
วัวแม่พันธุ์ก็เอาไปจัดการซะนะครับ
แล้วก็ส่วนลูกวัวนั้นก็ต้องเอาไปรักษาต่อ
แล้วก็รับปากว่าจะดูแลฝูงสุนัขพันธุของเขา
ไม่ให้ออกไปก่อเหตุอีกนะครับน่ากลัวนะคุณนะ